เซียนพระพันล้านพี่ป๋องสุพรรณฮะ
นี่คือเครื่องรางทนสิทธิ์ฟ้องหมูป่า
เป็นของพิเศษของหมูป่าผลที่มันเป็นตะบะของมันเอง

มันอยู่ยงคงกระพันมากไอ้ไอ้ไอ้สองหมูป่าเนี่ย

ช้างตัวที่เขานึกถึงบุญคุณคนเลี้ยง
เขาก็จะให้อันนี้เขาถือว่าเป็นเรื่องเครื่องลางโชคลาภ

เป็นของที่มีฤทธิ์แรงมากนะฮะ มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มยี่สิบนาที